คุณผู้ชมเคยได้ยินคำว่าดวงคนกินผัวไหม เคย
คือหมายถึงผู้หญิงคนนี้ไปแต่งงานกับใครอยู่กันไปสักพัก
สามีก็จะมีสาเหตุของการเสียชีวิตไปแล้วคนแล้วคนเล่า
แต่เรื่องนี้เขาบอกว่าเป็นดวงกินลูกหรือเปล่า
คืออย่างนี้ครับเป็นเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นที่อุดรธานี
มีคุณแม่ท่านหนึ่งมีลูกสี่คนนะคุณผู้ชมมีลูกสี่คน
สามคนเนี่ยนะฮะ เสียชีวิตไปนะครับในวัยที่เป็นทารกแล้ว
อายุเนี่ยลงท้ายด้วยสิบสี่วัน ล่าสุดคนนี้เนี่ยอายุห้าเดือนสิบสี่วัน ไล่เลี่ยค่ะ
เสียไปอีกคนนึงฮะเออเด็กหญิงพระริดาใต้ชมพู
หรือว่าน้องเนเน่อายุห้าเดือนสิบสี่วันครับเป็นลูกคนที่สี่
แต่ว่าเป็นคนที่สามที่เสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ
เย็นวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาครอบครัวตั้งศพ
ของน้องบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านเลขที่ห้าหมู่สิบเอ็ดบ้าน
ดอนแคนตะบนผักตบอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
มีนางสาวสิริพรสิงสาธรณ์เธออายุสามสิบสามปี
และนายพงเทพใต้ชมพูอายุสามสิบสี่ปีเป็นพ่อกับแม่ของน้องนะครับ
ยังเศร้าโศกเสียใจอยู่สองท่านนี้ฮะนางสาวสิริพรคนเป็นแม่นั่งซ้ายมือ

ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเธอเธอสูญเสียลูกมาแล้วสามคนครับ
เช้าวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมพาน้องเนเน่ไปฉีดวัคซีนเด็กนะฮะ
ตามที่หมอนัด หลังจากกลับมาบ้านช่วงเย็นน้องเนเน่ร้องไห้งอแงนะครับ
ก็เลยเอาเข้าอกแล้วมาปลอบแต่จู่เนี่ยน้องเนเน่ช็อกเสียชีวิตไปตรงนั้นเลย
ตอนนั้นเลยฮะ ทั้งทั้งที่น้องแข็งแรงไม่มีโรคประจำตัวนะฮะ
แล้วก็เธอก็ไม่ได้ติดใจเกี่ยวกับเรื่องการฉีดวัคซีนเด็กด้วยนะฮะ
แต่สิ่งที่แม่อยากรู้คือทำไมลูกเสียชีวิตถึงสามคน
เธอเล่าบอกว่ามีลูกสี่คนครับคนแรกเป็นลูกชายชื่อน้องพอส
เสียชีวิตไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คุณผู้ชมดูอายุนะ
น้องพอสเนี่ยอายุสองเดือนสิบสี่วัน
คนที่สองชื่อน้องปาร์ตี้ เสียชีวิตปีถัดมา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ฮะ

คนที่สามเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ปัจจุบันสองขวบแล้ว
แต่แต่เธอป่วยเป็นลิ้นหัวใจรั่วนะฮะ
แล้วคนที่สี่คือน้องเนเน่มาเสียชีวิตอีก
คุณแม่บอกว่าการเสียชีวิตของลูกเนี่ย
ในทางวิทยาศาสตร์ก็อยากจะรู้เหลือเกินนะฮะ
เอาศพลูกไปชนะสูตรว่าเสียชีวิตจากอะไร
ส่วนเรื่องทางศัยศาสตร์เหรอก็อยากจะรู้
ว่าทำไมถึงเสียลูกถึงสามคน
ทุกคนที่เสียชีวิตอายุจะลงท้ายด้วยสิบสี่วันเท่านั้น
และทุกคนเนี่ยหมอบอกว่าก็ไม่ได้ทราบ
สาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัด
ผู้เท่าผู้แก่บอกกับแม่บอกว่าเป็นคนดวงกินลูกครับ
อันนี้ศัยศาสตร์แล้วนะหรืออีกคำหนึ่งคือสวงกินลูก
สวงกินลูกกับดวงกินลูกทำให้ต้องเสียลูกถึงสามคน
ตอนนี้อยากจะให้หมอปลานะฮะช่วยมาดูหน่อยได้ไหม
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าพื้นที่ของบ้านที่อยู่
มันเป็นป่าช้าเก่าแล้วก็มีเรื่องที่ไม่ดี
เกิดขึ้นกับครอบครัวของเธอครับ
อยากฝากถึงคุณหมอปลานะคะ
ตอนนี้หนูก็คิดไม่ออกจริง
หนูก็ไม่รู้ว่าจะไปต่อยังไงลูกหนูเสียสามคน
โดยที่แบบหนูไม่ทราบสาเหตุ
มันจะมีอะไรที่เรามองไม่เห็นหรือเปล่า

ถ้าคุณหมอปลาพอจะช่วยได้
หนูก็ขอให้คุณหมอปลาช่วยหนูครั้งนี้ด้วย
ขณะที่นายแพทย์ทงพักมีเพียรนะครับ
ท่านภูมิในการโรงพยาบาลหนองหาน
และสาธารณสุขอำเภอหนองหาน
ท่านมาให้กำลังใจแล้วก็ ประสานงานให้นะครับ
ไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น

ซึ่งคาดว่าจะทราบผลภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ครับ